เรื่องราวของเรื่องที่มันน่ายินดีกันหน่อยดีกว่า
เด็กไทยเนี่ยบอกเลยนะคุณผู้ชม
เก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ

ผมเซียนมากเลยนะเรื่องของการดีดลูกแก้วเนี่ยนะ

อันนี้ไม่ถือว่าดีนะคะ

เล็กน้อยสวยงามกันไปนะคะ
เดี๋ยวพาไปดูเด็กนะคะเหล่านี้เก่งเหลือเกินนะคะ

มีสาวน้อยสองคนมีความเป็นเลิศในเรื่องของการแข่งขันหมักรุก
ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะอยู่จังหวัดราชบุรีค่ะ
เป็นนักกอล์ฟอาชีพที่อายุน้อยที่สุดก็ว่าได้ค่ะ
นี่น้องคนนี้สาวน้อยคนนี้ชื่อว่าน้องจีนนะคะหรือเด็กหญิงอาทยาธิติกุลนะคะ
นักกอล์ฟเยาวชนทีมชาติไทยอายุเพียง สิบสี่ ปี สี่ เดือนเท่านั้นเอง
ซึ่งกลายเป็นผู้ชนะการแข่งขันกอล์ฟอาชีพที่อายุน้อยที่สุดในโลกค่ะ
นี่ก็คือสู้กับพวกเหล่าบรรดานักกอล์ฟอาชีพที่เขาแข่งขันกันมานานเนี่ย
แล้วอยู่เนี่ยน้องเขาก็ได้แชมป์มาถือว่าดังไกลไประดับโลก

โดยน้องจีนเขาเล่าให้เราฟังว่า
น้องจีนก็เริ่มเล่นกอล์ฟมาตั้งแต่อายุหกขวบแล้ว
ตอนหกขวบตอนนั้นคุณชนะทำอะไรนะ
กินดินกินทรายครับ ฉันก็ว่าอย่างนั้น น้องเนี่ยเขามีความสามารถตั้งแต่เด็ก
เองไว้ด้วยแล้วนะ บอกว่าอยากจะเข้าไปเล่นกอล์ฟในรายการใหญ่ๆ อย่าง แอล พี จี เอ Tour เพื่อหาประสบการณ์ให้กับตัวเองอีกด้วย ก็เดินตามรอยโปรเมเอริยาจุฑานุกาล ในอนาคต
เราจะได้มีโปรน้องจีน นะ ครับ เออก็ตอนนี้ก็โปรกอล์ฟสาวไทยก็

แล้วที่สำคัญนี้นะคะการสนับสนุนของครอบครัวพ่อแม่คนรอบข้างนี้
ก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะ ครับ
อนาคตระยะสั้นตอนนี้ก็คือเตรียมตัวไปแข่งซีเกมส์ในเดือนหน้านะคะ
ก็เตรียมความพร้อมให้มากที่สุดค่ะ เพราะว่าพี่ๆก็ทำกันไว้ดีมากค่ะ
เพราะว่าพี่ๆทำเหรียญทองได้ทุกประเภทแล้วก็ทุกแมตช์ค่ะเราก็ต้องไปป้องกันแชมป์กันอีกค่ะ
แล้วก็อยากได้หนึ่งแชมป์แล้วก็อยากรักษาทัวร์การ์ดของตัวเองได้ทุกปีค่ะ อ่า

เพราะว่าจะไปแข่งซีเกมต่อที่ประเทศมาเลเซีย

เอาล่ะไปดูเยาวชนคนเก่งกันต่อนะครับ

คนแรกก็คือเด็กหญิงสโรชาเชื่อมสกุลอายุ สิบสาม ปี เรียกสั้นๆก็คือน้องป๊อป
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย
ก็รับรางวัลชนะเลิศแชมป์ประเทศไทยนะครับในการแข่งขันหมากรุกสากลรุ่นประชาชนประเภทสตรี
รุกคาด ประมาณนี้ส่วนอีกคนนะครับก็คือเด็กหญิงอารยาพรหมเมืองอายุสิบปี เก่งมากเลย
หรือว่าน้องเอ๋ยน้องเอ๋ย เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย
ได้รับรางวัลรอบ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามแชมป์ประเทศไทยหมากรุกสากลรุ่นประชาชนประเภทสตรี
ซึ่งทั้งคู่เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยนะและจะเป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับ
ที่ประเทศเติร์กเมนิสถานในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ก็มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับสาวน้อยคนเก่งชาวไทยของเราด้วยนะครับ